นักข่าวของเราก็รายงานมาว่าตอนนี้เนี่ยแม่เดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อที่จะขอคัดค้านการประกันตัวลุงพลนั่นเองนะคะ
มาดูหัวจิตหัวใจของนางสาวิตรีกันบ้างนะฮะแม่ของน้องชมพู่
ปีกว่าที่ตามคดีนี้มากับการสูญเสียลูกไป
เมื่อเช้านะฮะแม่ของน้องชมพู่คือนางสาวิตรีวงศรีชาแล้วก็นายอนามัยวงศรีชา
พ่อของน้องชมพู่เนี่ยก็ไปติดตามการไปจับกลุ่มลุงพลที่บ้านของลุงพล
เมื่อคืนคือแม่กับพ่อน้องชมพู่นอนไม่หลับ
เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศให้ดูทั้งตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้า

ตอนที่คุณแม่สาวิตรีแล้วก็คุณพ่ออนามัยมารออยู่หน้าบ้านลุงพลเนี่ย
ช็อตตอนเช้าเนี่ยนะคะได้เห็นคุณแม่ร่ำไห้
แล้วแม่บอกเลยนะว่าอยากมาดูหน้าลุงพล
อยากจะถามว่าลุงพลทำจริงใช่ไหม
แล้วแม่ก็บอกว่าลุงพลสมควรจะโดนจับตั้งแต่วันที่เข้าเครื่องจับเท็จแล้ว
เพราะว่าลุงพลทำให้คดีล่าช้านี่ช็อตนี้ค่ะ
ที่คุณแม่กอดคอแล้วก็ร้องไห้

น้องได้รับความยุติธรรมแล้วค่ะ อ่าพี่พี่ใจ มันจบเลยมันจบเลย พี่พี่มุมมุมไทยบ้านบ้านเฮารู้สึกจังไดนะคะแม่ รู้สึกดีใจแทนแม่น้องค่ะ ค่ะ น้องได้รับความยุติธรรมแล้วค่ะ อ่าพี่พี่ใจ
ใช่ไม่อยากรู้ว่าเขาทำจริงใช่ไหม
เขามาอยู่ในบ้านเหรอใช่ค่ะแล้วเขาไปไหน
ไม่รู้เลยค่ะแต่มีรายงานว่าในบ้านนี้ไม่มีลุงพลอยู่
ใช่เหรอ ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
นี่แหละครับก็แม่
ก็เป็นคนที่พูดออกมานะฮะบอกว่าโอ้โหถ้า